ไปกินกันที่นี่แถวย่านพระราม๒

หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าพิซซ่าที่นี่อร่อยทุกหน้า
กรุบกรับน่ากินจริง

ไปเลยไปเลยในช่วงของตลอดกิน

ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญกัน
ในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทย

นี่แค่บรรยากาศหน้าร้านนะ
โอ้โห เขียวขจีสุดยอดเลย

ยังไม่ทันได้ทานอาหารเลยนะเนี่ย
พูดคุยกับทางเจ้าของร้านเขาก่อนดีกว่า
หวัดดีครับกูฐบาครับ

จริงๆแล้วคือลูกชายทำงานเสร็จแล้วก็เกิดความ อยากออกมาทำอะไรเองร่วมกับน้องสาว
เพิ่งเรียนจบคุยไปคุยกันมาก็สรุปที่ว่าอืมก็อยากทำพิซซ่า
แล้วที่ในบ้านนี่คือจะเอาบริเวณของสวนเนี่ยมาทำ

ซึ่งก่อนนี้จะเป็นสนามหญ้าเป็นสวน
แล้วที่สำคัญพี่บุษบาบอกว่า
แป้งพิซซ่าของพี่นี่ไม่ธรรมดา
จากการนวดแป้ง นวดแป้งเสร็จแล้วก็ต้องหมัก

พิซซ่าเนี่ยนะใช้เวลาสักสองวันได้ไหม ไปได้สูตรอะไรมายังไง ได้ค่ะ
ก็ไปเรียนมาจากเชฟชาวอิตาเลียนเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ โอ้โหจากต้นตำรับมาเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อยากกินแล้วใช่ไหมอยากกินแล้วใช่ไหมไปตะลอนชิมกันเลย
หนึ่งที่คุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้เลยถ้ามาที่นี่ ต้องกิน
ขอบมันขอบพิซซ่ามันจะกรอบมาก เขา confirm
ได้ยินนะ ไม่ได้กัดลิ้นตัวเองนะ
รสชาติเข้มข้นน่าจะเข้มข้น
คือมันหอมครีมหอมชีสไปหมดเลยนะครับ
มันเข้มข้นอะไรอยู่ในปาก
เมนูนี้ก็เหมาะมากสำหรับใครที่รักสุขภาพนะครับ
เพราะว่าเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่เลยเจ้ามะเขือเทศ

หอมกลิ่นเครื่องเทศ กัดพริกเข้าไปมันเผ็ดแบบเผ็ดพอดี แล้วก็มีความหวานมันของตัวเบคอนที่เป็นเบคอนสด กับเบคอนที่อบรมควันมามันกรอบด้วย
เพราะงั้นจานนี้มัน ครบเครื่องอยู่ในปากคุณผู้ชมครับ
มันหวานมันมันครีมมันข้นอยู่ในปากอื้อหือ
เคี้ยวไปพร้อมกับตัวกุ้งที่แบบมันเด้งดึบเด้งดึบอยู่ในปากนี่อร่อยมากเมนูนี้
คุณผู้ชมเห็นแล้วอยากจะมาใช่ไหมนั่งเช็ดน้ำลายอยู่แล้วสิ

นั้นแนะนำเส้นทางหน่อยแล้วกันถ้าจะมาที่ร้านของเรานะครับ

มีได้สองเส้นทางค่ะมาทางถนนพระรามสอง
อีกเส้นทางหนึ่งก็จะมาทางถนนประชาอุทิศ ครับ
มาซอยที่ สี่สิบ ร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยพุทธบูชา
สี่สิบค่ะ ศึกษาเส้นทางกันให้ดีแต่ถ้าจะมาที่นี่เขามีวันเวลาเปิดปิดนะ
ค่ะเราจะเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะปิดวันจันทร์อังคาร ครับ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้อิ่มน้ำสำราญสุดจริง

ช่วงตลอดกินทั่วถิ่นไทยมากินที่
นี่ขอบคุณมากเลยนะครับ ค่ะยินดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทยนะ
สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปไหนนั้นติดตามกันให้ได้
จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
โอ้โหไม่รอแล้วค่ะไปเลยค่ะสตาร์ทรถเลยค่ะคุณ
จุดสังเกตพุทธบูชาคือปิดซอยนั้นแหละ
ไปให้เจอแล้วก็รับรองไม่มีพลาดแน่นอน

ลองไปชิมดูกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชม

แล้วก็บอกกันมาด้วยว่าจังหวัดไหนโอ้โหดูแล้วสนุก

หากันทุกจังหวัดแล้วฮะ จังหวัดแล้ววันนี้น่ารักทุกคนเลยนะคะ

เราไม่เจอกันนะคะวันหยุดพักผ่อนนอนตื่นสายกันไปค่ะ

เป็นวันที่พลาดไม่ได้เลยนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะ

ส่วนช่วงนี้เราสองคนหมดเวลาต้องลาไปก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ